รู้จริงหรือเปล่าเขาบอกว่าสาวไทยคนนึงนะคะ
แล้วเธอเกิดอาการบอกว่าท้องไม่รับเธอเลยต้องไปทำแท้งค่ะ
กลายเป็นประเด็นร้อนแรงสนั่นโลกออนไลน์ทันทีนะคะหญิงสาวรายหนึ่งแฉหมดเปลือกเลยว่าอ้างว่า
เคยคบหากับซุปตาสุดฮอตชาวไต้หวันหรือว่าโจอี้เหมือนเองนะคะ
หรือว่าคนไทยคุ้นชื่อใจหรือว่าวิกเอฟโฟนั่นเอง
คบกันนี่ไม่ใช่คบเล่นนะคบนานห้าปีแล้วก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งถึงขั้นเธอเนี่ยตั้งครรภ์
แต่ว่าเธอเองไม่ได้รับการเหลวแลจากฝ่ายชายเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ
แถมยังประกาศแต่งงานกับนางแบบนักแสดงรินหยูไปด้วยเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
เธอเลยบอกว่าโอ้โหเครียดหนักแล้วจะเอายังไงดีกับชีวิตเลยตัดสินใจในทางที่ไม่ดีนะคะไปทำแท้งค่ะ
ก่อนจะออกมาแฉเรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมกับเปิดเผยภาพบทสนทนาที่อ้างนะคะว่าใช้พูดคุยกับดาราหนุ่มคนดังกล่าวอีกด้วยค่ะ
ซึ่งการเปิดเผยเรื่องลับของสาวไทยรายนี้นะคะกลายเป็น Talk of the Town กันเลยข้ามคืน แล้วก็ถูกพูดถึงอย่างมากในกระทู้ดังรวมไปถึงที่ประเทศจีนด้วย
แต่เธอเองบอกว่าเธออยากออกมาบอกเรื่องนี้

ใช้ระยะเวลาในการคบหาดูใจกันถึงตั้งห้าปีนะคะ
แล้วก็หลายคนก็ยังมีการตั้งข้อสังเกต
แล้วก็ตามขุดคุยถึงความไม่ชอบมาภากลหลายเรื่องด้วย
ทั้งช่วงเวลาที่กล่าวอ้างเอาไว้ว่าคบหากับวิก เอฟ โฟร์ เนี่ยนานถึง ห้า ปี หญิงสาวคนดังกล่าวเอง
แฟนเป็นคนไทยอยู่ก่อนแล้ว หรือแม้กระทั่งภาพข้อความสนทนาเนี่ยเท่าที่ดูก็เหมือนเป็นการทักทายกันปกติ ก็ไม่ได้ดูว่าสนิทสนมอะไรกันมากมาย พอจะเป็นหลักฐานได้นะคะว่านักร้องนักแสดงชื่อดังเนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเธอจริง
ซึ่งบ่ายวันนี้เดี๋ยวรอเกาะขอบหน้าจอกันไว้ให้ดีแล้วกัน
จะมีการแถลงอีกครั้งอย่างชัดเจนนั่นเองค่ะ